แจ้งจากชาวบ้านหลายคนแล้วว่าถูกขโมยของ
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่สอบสวนติดตาม
จนพบนะครับว่านายคาทาวุฒิขี่จักรยานคันสีแดง
อยู่ภายในซอยห้าโชคสมานเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มได้ช่วงตีสองเมื่อคืนนี้
พร้อมกับหลักฐานก็คือรถจักรยานคันสีแดงที่ไปขโมยมา
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
ตำรวจได้ตรวจค้นภายในกระเป๋าเป้นะฮะ
พบกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสองนัด
จึงนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.หาดใหญ่นะครับ
จักรยานที่ขี่อยู่นั้นได้ขโมยมาจากข้างแฟลต
เคหะถนนหน้าสถานีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
และก็ยอมรับว่าได้ก่อเหตุขโมยจักรยานอีกสองคัน
คันแรกขโมยมาจากบริเวณใต้สะพานข้ามทางรถไฟ
แล้วก็นำไปขี่ขี่ไปขี่มาเอ้ามันยางแตก
จะให้ไปสูบลมยางไปซ่อมยางโอ้ผมไม่ทำหรอก ผมเนี่ย
ก็เลยไปขโมยคันใหม่นะฮะคันที่สองเนี่ย
ผมขโมยมาจากบ้านไม่ทราบเลขที่ถนนละไม้ประดิษฐ์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ก็คือบ้านที่มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้นะครับและผมก็ขี่คันนี้แหละฮะ
จักรยานคันสีแดงไปจอดไว้บริเวณสวนหย่อมศรีภูวนาศ
แต่ทีนี้ผมถูกขโมยต่อไปอีก ผมถูกคนอื่นเนี่ย
ขโมยจักรยานคันนี้ไปอีกผมอุตส่าห์ไปขโมยมาแล้ว
ดันมีหัวขโมยรายที่สองมาขโมยของผมก็คือขโมยของขโมย
คุณงงไหม มีขโมยมาขโมยของขโมยนะฮะ
แล้วก็สำหรับประวัติของนายคาทาวุฒินั้นนะครับก็เคยถูกจับในคดีมาแล้วหลายคดีนะฮะ
ทั้งกรณีครอบครองยาเสพติดเสพสารเสพติด
แล้วก็ยังมีประวัติขโมยของในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่หลายครั้ง
ขโมยเนื้อหมูในตลาดสดขโมยสิ่งของต่างของชาวบ้านนะครับ
นายคาทาวุฒิเนี่ยนำไปได้ก็จะเอาไปขายหรือบางอย่างก็เอาไปใช้เองนะครับ
ตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้งความหลายคนบางคนไม่เอาเรื่อง
แต่บางคนบอกเดี๋ยวเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็ต้องตามของคืนมานะฮะ
ตำรวจฝากแจ้งประชาชนในพื้นที่นะครับบอกว่าหากจักรยานท่านไหนหายไปอีก
สามารถมาตรวจสอบได้ที่สพหาดใหญ่
หรือใครที่จำได้ว่านายคาทาวุฒิเคยเข้าไปขโมยสิ่งของในบ้าน
เคยมีภาพจากกล้องวงจรปิดคุ้นหน้าคุ้นตาว่าเอกคนนี้แหละนะครับ
ก็สามารถมาชี้ตัวได้ที่สภหาดใหญ่มาแจ้งความเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหารักทรัพย์แล้วก็รับของโจร
แล้วก็มีสารเสพติดในร่างกายมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตทีนี้เจอแต่กระสุนแต่ไม่เจอปืน
ก็ต้องสอบปากคำเข้มอีกว่ามีปืนหรือเปล่า
หรือว่าเคยใช้ปืนในการก่อเหตุหรือเปล่านะครับ